สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

คู่มากัดสะบัดให้สามคน

ก็นี่ไงหนึ่งสองเออมาเอาไหม

ยังไง อะหนึ่ง เออไม่ใช่แล้วพี่ดาวมันต้อง หนึ่ง สองสาม
จูด้งไปไหน จูด้งไปไหน
คือคราวที่แล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเราก็
นัดกันมาแล้วว่าเสาร์อาทิตย์เราจะมาเจอกันสามคน
แต่ว่าหนุ่มคนข้างดิฉันหายไป

จงกระเบนสีแดงโอ้มหิก
แล้วก็จ่าจ่าเป็นตำรวจต้องเป็นชุดสีน้ำตาล

หมายถึงว่าจ่าเงาะจะร้องเพลง

ส่งยังแบดแซดยังบอย

สไตล์การร้องของจ่าง้อคือต้องมีหอหีบการันปิดท้าย

เหยียบอะไรคุณคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ไปดูจ่าเงาะตัวจริงดี กว่าโอ้ย ต้นฉบับ

ใจอ้าวอ้าวอ้าวเออแค่นี้ก็พอ โอ้ยเอาอีกโดน

เหรอต้องอย่างนี้

อ๋อ เสียงหลบลิขสิทธิ์แล้วก็มีเหมือนคน ไปถ่าย เขา อ๋อ โอ้ ยเอาอีกบน

ใจ เพลงนี้เป็นเพลงแจ้งเกิดเลยเออแล้วเขาก็ร้องก็เลยดังเออตอนนี้

เอาเป็นว่าใครอยากติดตามจ่างเงาะเข้าไปดูได้นะครับ

มืออะ ได้ไหมฮะ เดี๋ยวนะแล้วมือขวาต้องอยู่ท่านี้

เดี๋ยวก็จะให้มีให้ดูทุกเสาร์อาทิตย์นี่แหละค่ะ
จะมาก๊อปปี้ใครให้คุณผู้ชมดูนะคะ

เซอร์ไพรส์จริงๆเลยรายการนี้นะ

เชื่อว่าหลายคนนะอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชน
แล้วก็ต้องมีบ้านใกล้เรือนเคียงมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ค่ะ

ก็คือว่าเจ้าของบ้านผู้หญิงคนนี้

ใช่ไหมคะพยายามจอดในพื้นที่ของตัวเอง

ดูจากคลิปสั้นแล้วอาจจะยังไม่ทันจะเข้าใจทั้งหมด

เล่าให้ฟังทีละทีละบุคคลแล้วกัน

คือคนที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ยนะคะคือนางสาวมะลิกาอายุสี่สิบแปดปี
บอกแหมสุจทนจริงที่มีเพื่อนบ้านแบบนี้
ก็เลยนำเรื่องราวนี้มาร้องเรียนให้กับทีมข่าวนะคะ
แล้วเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เธอย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านเช่าแห่งนี้
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
คือเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็มาเจอเพื่อนบ้านที่อยู่หลังติดกันเนี่ย
ปลูกต้นไม้เห็นไหม หนาทึบเลยนะ โอ้โห
อันนี้หน้าบ้านเลยเหรอ หน้าหน้าบ้านคือบริเวณ ทางหน้า บ้านอะ แต่ว่า เราหลงเข้า มานะคะ
คือเขาปลูกต้นไม้เต็มหน้าบ้านมันก็ไม่มีทางเข้าออกไง
จนต้องมาอาศัยทางเข้าออกผ่านหน้าบ้านของผู้หญิงที่ถ่ายคลิป
นึกออกใช่ไหมซึ่งก็อยู่บ้านถัดกันนั่นแหละ

จนกระทั่งเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
สามีของคุณป้าข้างบ้านที่ปลูกต้นไม้เนี่ยจะหาที่ตากผ้า
ในเมื่อต้นไม้เต็มหมดแล้วไงทำไง
ก็เลยต้องมาตากผ้าเลยมาแถวหน้าบ้านของผู้หญิงผู้เสียหาย
เอาล่ะสิ ไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วนี่
ใช่เพราะบ้านตัวเองปลูกต้นไม้เต็มแล้วไงไม่มีที่
ก็เลยมีปากมีเสียงกระทบกระทั่งกันเรื่อยมา
นับจากนั้นถึงวันที่สิบสามมีนาคมค่ะ
ฝ่ายผู้หญิงที่เขาถ่ายคลิปนี้นะที่เขาว่าเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ย
เขานำรถมาจอดหน้าบ้านตัวเองตามปกตินะคะ
แต่ว่าก็จอดชิดไปทางด้านหน้าด้านหน้าที่ว่าก็คือ
ด้านที่ติดกับบ้านคุณป้าที่ปลูกต้นไม้ เพราะเกรงว่า ค่ะ
ตรงท้ายรถเนี่ยเดี๋ยวจะยื่นยื่นท้ายรถไปจอดชนกับบ้านเพื่อน
เพื่อนบ้านอีก นะฮะทำให้คู่กรณีคือคุณป้าเนี่ยไม่พอใจ
นะคะเพราะว่าเดินออกจากบ้านไม่ได้ เท่านั้นแหละค่ะ
ก็เกิดการทะเลาะต่อว่ากันเสียหายต่างนานานะคะ
ไม่นานค่ะมีตำรวจสายตรวจสภไซน้อยมาเลยค่ะโอ้โห
มาถึงบ้านผู้เสียหายถึงสองครั้ง ทำไมถึงมา อืม
ถามว่าทำไมตำรวจมา เพราะว่าคุณป้าที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยนะ อ่า
เขาไปแจ้งตำรวจ เขาไปแจ้งว่าถูกผู้หญิงที่อยู่บ้านข้างกันเนี่ย
กลั่นแกล้งจอดรถกีดขวางทางเข้าออกวัดซานอืม
คุณตำรวจเขาก็มาดูไงพอมาดูปุ๊บคุณตำรวจก็บอกอ้าว
ก็จอดหน้าบ้านตรงเป๊ะไม่ได้กินพื้นที่ใครนี่นะคะ
ตำรวจก็เลยกลับไปไม่ได้มีการแจ้งความไม่ได้มีการเอาผิดใครนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะดูคลิปไปด้วยฟังดิฉันเล่าไปด้วยนะ
ภาพก็เป็นภาพในสถานการณ์ต่างที่เกิดขึ้น
แต่ทีนี้เหมือนเรื่องจะจบก็ไม่ยอมจบง่ายค่ะ
เพราะว่าคู่กรณีเนี่ยนะคะก็คือคุณป้าที่ปลูกต้นไม้เนี่ยนะ
ยังใช้คำพูดต่อว่าถากถางตลอดเวลานะคะ
ทางผู้เสียหายเองก็เคยไปร้องเรียนหลายที่แล้วนะ ครับ
ทั้งนิติบุคคลหมู่บ้านใช่ไหม
ติบุคคลต้องคอยดูแลนี่ ขั้นแรกเลยถ้ามีปัญหา
จากนั้นก็ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอไซน้อยนะแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ
ทีนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอไซน้อยก็ได้ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
พบว่าเพื่อนบ้านซึ่งเป็นคู่กรณีของผู้เสียหายเนี่ย
เคยมีเรื่องถูกร้องเรียนเข้ามาแล้วหลายครั้ง
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนมาถึงปีหกสี่เลยนะคะ โอ้โห
มีทั้งเรื่องยึดพื้นที่บนถนนส่วนกลางเป็นพื้นที่ส่วนตัว
เรื่องเลี้ยงสุนัขปล่อยให้หลุดแล้วก็ไปไล่กัดคนอื่น
ทางศูนย์ดำรงธรรมบอกยังดำเนินการอะไรไม่ได้ติดตรงที่ว่า
เรื่องกฎหมายที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงเป็นฝ่ายนิติบุคคลของหมู่บ้านที่จะดูแล ค่ะ
ยังไม่ได้ยกเป็นพื้นที่ให้ทางเทศบาลหรืออบต.เป็นผู้ดูแล
ก็เลยคิดว่าจะต้องให้ทางนิติบุคคลนี่แหละ
บังคับใช้กฎระเบียบกับเจ้าของบ้านรายนี้จะได้ไม่เกิดเป็นปัญหาเดือดร้อน
แล้วก็กระทบกับเพื่อนบ้านอีกนะคะ ลักษณะก็เหมือนยังยังเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
คนที่ดูแลก็คือนิติบุคคล ก็ฝากนิติบุคคลด้วยแล้วกัน ใช่ค่ะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนนะ
เขาบอกว่าคลิปที่จะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเอาจริงแล้วเราไม่ทราบมาก่อนนะ
ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง แต่ในคลิปเนี่ยก็คือมีผู้ชายสวมเสื้อลายพรางค่ะ ฮะ
ทะเลาะกับคนที่อยู่หน้ารถคนที่ขับรถอยู่ด้านหน้า
แล้วพอลงมาโอ้โหมาตีเขามาตีมีตีรถมาทุบรถเขาและแถมเอาปืนลงมาด้วย
น่ากลัวเหมือนกันนะดูคลิปค่ะ กับรถนะครับที่เกินไปนะฮะ กลัวปืน บอกเขาคุยกับเขาดีๆ ฮัลโหลครับ
พี่ป้ายทะเบียนเนี้ย พี่พอดีมีคนกวนอ่าทหารครับพี่ ทหารน่ะ
คุกคามทุบรถผม ทุบรถผมอะพี่โยนหิน ทำไม พี่โยนทำไม พี่เป็นไร นี่
เป็นไรพี่เป็นไร พี่ใจเย็นๆดิ อะไรนะครับ ไม่ผมมาร้อยยี่ผมก็รีบพี่ ผมมาเร็วกว่าคุณอีกทำไมไม่หลบ
คุณผู้ชมเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
เกิดขึ้นจากการที่เกิดการกระทบกระทั่งบนท้องถนน
เขาว่าอย่างนั้นนะเอาเดี๋ยวไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
เอามาโพสต์ไว้นะคะก็เป็นเหตุการณ์
เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นชายหัวเกลียนสวมเสื้อไหลพรางลงมาจากรถกระบะ
แล้วก็มาชกหน้าต่างประตูของรถเก๋ง
แล้วก็พูดลักษณะด้วยถ้อยคำที่ไม่ค่อยสุภาพนะคะ
แล้วแถมมีลักษณะวัตถุคล้ายปืนมาด้วย
เจ้าของคลิปเขาเปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะเมื่อวานนี้เขาบอกว่า
เขากลับจากทำบุญที่อำเภอทุ่งเขาหลวง
กำลังจะเข้าเมืองร้อยเอ็ดรถกระบะคันสีเทาดำ
ที่มีคนใส่เสื้อลายพรางเป็นคนขับ
ขับตามหลังเขา พยายามพยายามที่จะส่งสัญญาณให้รถของตัวเองเนี่ย หลบหน่อย ครับ
หลบหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยแต่เขาบอกว่าเขาก็ขับเร็วแล้วนะร้อยยี่สิบแล้วนะ
และแถมซ้ายมือมันมีรถบรรทุกเขาก็เลยหลบไม่ได้
โยนก้อนหินใส่รถก่อน แล้วหลังจากนั้นติดไฟแดงที่ อุ้ย
ดาวอำเภอธวัฒน์บุรี ลงมาเลยค่ะมาทุบกระจกรถ
เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นพยายามจะดึงประตูด้วย
เขาก็ตกใจอยู่นะคนที่อยู่ในรถน่ะนะคะ
ก็พยายามจะพูดคุยแบบพี่เป็นอะไรพี่ใจเย็น
และช่วงนั้นไฟเขียว ยังไม่ทันได้เรื่องได้ราวอะไรหรอก เออ
ไฟเขียวไปก่อนเลยด้วยความตกใจนะคะ
เพราะเขาเห็นว่าถือคล้ายอาวุธปืนลงมาด้วย
เบื้องต้นผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอามีล่าสุดเบื้องต้นนะนิดหนึ่งล่าสุด
ตอนนี้เขาบอกว่าผู้บังคับบัญชาของผู้ชาย

กำลังพาตัวไปที่อำเภอธวัฒน์บุรีค่ะ
โอ้โหบนท้องถนนเนอะเราก็มักเจออะไรแบบนี้
บางทีไม่คาดคิดก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใจเย็นกันหน่อยฮะเรื่องนี้ก็หัวร้อนเหมือนกันฮะ
วัยรุ่นสองฝ่ายเขาไปเล่นฟุตบอลกัน
เตะฟุตบอลเตะไปเตะมา เอ้า มีเรื่องกัน อา โอ้ก็ดีนี่ อ้าว
กระทบกระทั่งกันอีกฝ่ายหนึ่งเขาโทรหาเพื่อน
แต่เพื่อนไม่ได้มามือเปล่าเอามีดมาด้วยครับ
เอามีด
เอาเนี่ยฮะคุณผู้ชมไล่เลียงแบบนี้เลย

คือเรื่องมันเกิดประมาณวันที่ สิบห้า มีนาคม
คือสองฝ่ายเนี่ยเขาก็มาเล่นบอลด้วยกัน
แต่เล่นไปเล่นมากระทบกระทั่งกันฮะ
จนอีกฝ่ายหนึ่งฮะอันนี้คือผู้เสียหายคือในเบฟนะ

วิ่งหนีไปแล้วคือนี่ฮะโดนลุมแบบนี้ฮะ
มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นมีดทั้งขวดโอ้โหมาเต็มนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเริ่มต้นจากนายดีนะฮะ
ชายเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวสีดำ
สวมผ้าปิดจมูกคนนี้เป็นคนที่ถูกเรียกมาทีหลังนะ
เรียกมาเพื่อที่จะมาลุมกระทืบในเวฟ
นะที่สวมเสื้อกีฬาเบอร์เจ็ดแล้วก็เบอร์แปด
แล้วก็เดินออกมานะฮะแล้วก็ตะโกนท้าทาย
แล้วก็ไปทำร้ายในเวฟนะครับผม
นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ทีมข่าวไปคุยกับนายเวฟหน่อยผู้เสียหายอายุสิบแปดปี
เขาบอกว่าเรื่องเนี่ยกระทบกระทั่งกันในสนามโอเคจริง
เพราะเขาพลาดไปเตะเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเขาบอกเองว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะ

ใช่ ฮะแต่อีกฝ่ายเขาบอกเขาไม่เข้าใจนะฮะ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยมีการด่าทอแล้วก็มีการลุมกระทืบกันแบบนี้
ด้านนายสุภเดชอัศวนันทการนะฮะเจ้าของสนามฟุตบอลบอกว่าโอ้โห
พอเกิดเรื่องแบบนี้ลูกค้าหายเกลี้ยงเลยครับ
ใครจะกล้ามาล่ะฮะมีคนมาแทงกันมาไล่ตีกันแบบนี้นะครับ

ทีมข่าวติดต่อไปยังหนึ่งในผู้ก่อเหตุบอกว่า
เขาบอกว่าทำไปเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยโยนบอลใส่ นะแล้วก็ด่าถึงบุปการี ค่ะ
แล้วก็เลยนะส่วนเรื่องมีดที่พกมายอมรับว่าโอเคเป็นฝ่ายผิดจริง
แล้วก็ในวันนี้เนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมด
จะเข้ามามอบตัวที่สน.ท่าข้ามโดยมีผู้ปกครองไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วย
เนื่องจากยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ

กันที่จะเข้าไปในสนามฟุตบอลเตรียมใจไปก่อนแล้วกันน้อง

เออ นั่นน่ะสิ เนาะ แล้วอาวุธพกไปทำไม ไม่รู้จะตอบยังไง เออจริงๆนะ
อยากให้ใจเย็นกันนะ กีฬากีฬา เป็นยาวิเศษเนาะ อย่าทะเลาะกันเลย ค่ะ เออค่ะ ค่ะ
เอามาดูเรื่องของการไปชมคอนเสิร์ตกันบ้างนะคะ
พี่แจ๊ดสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ชื่อเขาเท่เนาะเขามาแสดงคอนเสิร์ตทั่วประเทศแฟนๆรอชมค่ะนะคะ
แต่ไปเจอแฟนคนหนึ่งแฟนเพลงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะ
ทำพฤติกรรมไม่น่ารักเลยอะทำยังไงไปดูค่ะ
ช้างน้อยโดนจับซะแล้ว โอ้ จับแบบนี้เลยเหรอ
คุณเป็นจูด้งคุณเป็นผู้ชายเห็นอย่างนี้คุณรู้สึกยังไง?
สู้เลย สู้หมายถึงคุณจะสู้กับผู้หญิงคนนั้นว่าไม่ควรทำแบบนี้

คุณแจ๊ดเขาไปแสดงคอนเสิร์ตที่จันทบุรี ค่ะ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็มีแฟนเพลงแหละนะคะ
แล้วบอกอุ๊ยขอขอจับขอจับของ จับลับหน่อย

ถ้าลูกมาเห็นคลิปคุณถ้าคุณทำอย่างนั้นจริงนะ

คุณแจ๊ดก็เลยพูดเหมือนเชิงประชดกลับไปว่าก็แล้วแต่ละกัน

แล้วช่วงที่จับเนี่ยคุณได้ยินเสียงใช่ไหมในคลิปอะ
โอ้คนโห่ร้องเต็มเลยแล้วก็มีเหมือนกับกาดของของของสถานที่ท่องเที่ยวแม้เขามาคอยกันมาอะไรแบบเนี้ย ถูกไหมคะซึ่งพอ ฮะ
ถูกโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะคะชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยหลายคนก็เป็นห่วงความรู้สึกของคนในครอบครัวพี่แจ๊ดนี่แหละ พี่แจงบ้างเอ่ยหรือว่าของคุณแจ๊ดเองก็ตามเนี่ยนะคะบางคนก็ตำหนิผู้หญิงคนนี้ว่าเออทำไมทำแบบนี้ เออเป็นคนยังไงเนี่ยนะคะ บางคนก็คอมเมนต์ว่าศิลปินมีหน้าที่ใฮะเออฮะ ห้ความบันเทิง
ไม่ได้มีหน้าที่ระบายความจุด

ทีนี้ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังคุณแจง

ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะก็คงต้องรอสอบถามจากพี่แจ๊ดก่อนนะคะ
ตอนนี้ดิฉันเข้าไปส่องดูทั้งในอินสตราแกรมของพี่แจ๊ดพี่แจง
ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าในอินสตราแกรมเนี่ยเขามีคิวการแสดง
การนะคะก็ฝากแฟนๆแล้วกันนะค่ะ
ใครที่จะไปชมไปเชียร์ก็ให้กำลังใจดีแล้วก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักด้วยแล้วกัน

ผู้หญิงคนนึงนะคะเขาเดินผ่านหน้าสถานทูตรัสเซีย
ไปสังเกตว่าเอ๊ะทางเท้าหน้าสถานทูตรัสเซีย
เหลืออยู่แค่ประมาณคืบกว่าเท่านั้นเอง
เธอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับฉัน
ที่เดินบนทางเท้าไม่ได้และใครจะรับผิดชอบ
คุณดูสิทางเท้าเนี่ยเหลือไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะ
ขออภัยนะดิฉันเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
คืบกว่า เพิ่มให้อีกเป็นประมาณสองคืบกว่า เออ โอ้โห ก็ไม่ได้ต่างกันเลยล่ะค่ะ
เดินลำบากอยู่ดีอะค่ะคุณชิสาคุณจูด้ง
คะเนี่ย และนี่คืออะไรคะเนี่ย
ใครมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ผู้สื่อข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้วลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปพร้อมกับตำรวจเลยนะเพราะว่าดูแปลกๆนะคะ
อ้าวไปเจอพระมหาวิชาญธรรมทิโปเป็นเจ้าอาวาสวัดสันติภาพโลกถาวรจังหวัดปทุมธานี

คือท่านมาสร้างที่พักสงฆ์ชั่วคราวที่ทางเท้าหน้าสถานทูตรัสเซียค่ะ
เขตบางรักกรุงเทพนี่แหละ ความยาวเต็มพื้นที่ไปเลย สามสิบ เมตร

พระมหาวิชาญซึ่งเป็นเจ้าอาวาสบอกว่าอยู่ที่นี่พำนักที่นี่มาหนึ่งปีแล้ว
ตั้งแต่สถานการณ์สงครามเกิดขึ้น
เพื่ออะไรเพื่อมาเทศนาให้คนเกิดธรรมะไม่ก่อสงครามท่านว่าอย่างนั้น
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นมีใครมีปัญหาเลยที่มาใช้ทางเท้าตรงนี้
ก็เลยตำหนิคนที่ถ่ายคลิปร้องเรียนโพสต์ลงในโลกโซเชียล
บอกว่าพระยังไม่สามารถกลับที่พักที่จังหวัดปทุมธานีได้

ตำรวจเชิญตัวเลยค่ะเชิญตัวเจ้าอาวาสเนี่ยไปที่สนบางรัก
เพื่อสอบสวนหาสาเหตุแต่พระรูปดังกล่าวไม่ยอมไปดี

ท่านมาปฏิบัติหน้าที่ยังไงลองฟัง

นก่อนนะครับ อ๋อมัน เรา
ปฏิบัติหน้าที่ ครับครับผมผมเข้าใจครับก็

การเดินข้างถนนเล็กๆน้อยๆนี้เสียสละ
ถือว่าได้ปฏิบัติธรรมได้ช่วยโลกทั้งโลก

กำลังดำเนินการนะคะ ตำรวจ ขออนุญาตนะครับ

นี่คุณผู้ชมให้ดูภาพต่อไปเลย
ยังไง เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเชิญตัวไปนะ แต่พระรูปนี้ไม่ยอมไป ค่ะ
คือไม่ไม่ให้ความร่วมมือใช้คำนี้ดีกว่า
นั่งขัดสมาธิอยู่ที่สำนักสงฆ์ชั่วคราว
ที่พักสงฆ์สุดท้ายต้องอุ้มขึ้นรถไปแบบนี้เลยค่ะ
แล้วตอนนี้เอาล่าสุดนะเจ้าหน้าที่รื้อที่พักสงฆ์ตรงนี้ออกจากทางเท้า
ใครที่เดินไปที่หน้าสถานทูตรัสเซียตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ
เรื่องของการปฏิบัติธรรมเนาะ
มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกัน
ถ้าอยากจะไปเจอท่านก็ไปเจอที่วัดละกันที่ ปทุม ค่ะ ที่ ปทุมธานีเนาะ ค่ะใช่ครับผม
ปกติเนี่ยความรักควรจะมีกี่คนนะฮะ

คุณจะให้มีห้าคนเหรอคะ

ติดตามในช่วงสบัด ข่าว เด็ก สะบัด ข่าว เด็ก สะบัดข่าวเด็ก
สมัดข่าวเด็ก

โอ้ยคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยว่า
คนไหนเป็นนางเอกคนไหนเป็นนางร้าย

น้องที่ใส่โบเป็นไง อุ้ยล้ม ไปแล้วอะ อุ๊ย อุ๊ย ล้มแล้ว

ไม่ได้เธอห้ามช่วย เออ

แต่ก็มองแบบเป็นปฏิกิริยาของเด็กน่ารัก
สิเอาไปเถอะเอาไปอย่าเอาไป
เอาหน่อย ไม่ยื้อหน่อย ไม่ไม่ยื้อหน่อยเลยเหรอ ไม่ เอาไปเลย

โอ้โหแหมช่วงนี้แห้งนะเอาหน่อยนะ
แต่ที่เราทำอย่าทำอีก
เอาไปดูเรื่องของเด็กอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ

หาอยู่หากินได้เองแบบนี้น่าชื่นชมค่ะ

เออ

ปลาตัวใหญ่ๆเลยค่ะ

ดูสิเปิดให้ดูหน่อยได้อะไรมา ตัวใหญ่แค่ ไหนคะ

ถ้าดูไม่ผิดนะ น่าจะเป็น ปลาช่อนเอามา จะใส่นี่

ตัวใหญ่ใหญ่กว่าแขนเด็กอีก
เห็นหน้าเขาแล้วเห็นหน้าเขาแล้วปลา ช่อน มาแล้วเออเอาไปทำปลาช่อน
เก่งมากวิชาชีวิตทักษะชีวิต
ใช่ดิฉันเนี่ยจับได้แค่ประสอดอยู่ท่อข้างบ้าน

ปลาสอนมันตัวเล็กๆสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ย

ชื่นชมชื่นชมน้องนะคะ

ไม่ใช่ไม่ใช่สุภาษิตแบบนั้น
น้องเขาสร้างบ้านที่อยู่ได้จริง
และเป็นบ้านราคาประหยัดสร้างด้วยดินเย็นตลอดทั้งปีไปดูพร้อมกันเลยไหม
คะ ในช่วงชุมชนต้องแชร์ ไป ค่ะ ครับ สวัสดีสวัสดีค่ะ เจอดาวที่ไหนสนุกสนานที่นั่นแน่นอน วันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุยที่ชุมชนบ้านดินมดแดงอำเภอเมืองจัง

สงสัยไอ้มดแดงจะไม่ว่าง ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าตอนนี้ดาวอยู่ที่ชุมชนบ้านดินมดแดงนะคะ
แต่ว่าที่ชุมชนแห่งนี้ชื่อเขาก็คือกินมดแดง
มีคำว่าดินอยู่ในนั้นแสดงว่าวันนี้ดาวต้องได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับดินแน่นอน
อยากรู้แล้วว่าวันนี้จะได้ทำอะไรเกี่ยวกับดินไปค่ะ

มดแดงกัดแข้งกัดขากระเสื้อกัดผ้าอุ้ยนี่ไงมดแดงขออุ้ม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

เนี่ยย่ำลงไปแล้วยกขาขึ้นมาแล้วเป็นรอยเท้า

แล้วก็ต้องย่ำ ย่ำ ย่ำ ย่ำย่ำประมาณครึ่งชั่วโมง
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เหยียบจนได้ที่แล้วไปไหนต่อคะ
ก็ใส่ภาชนะกระแป๋งเลยเอาทำบล็อกดิน
เอาไปฉาบดินไปสร้างกำแพง

ทำไมเสียงเบาจังเลยอะดินกับดาวอันไหนสวยกว่ากัน ยยกเลย
กันยกเลยละกันหนึ่งสองสาม เอาเอา เอา เอา เอา เอาอาจารย์ไม่ไม่ไม่ดีเหรอคะ อ๋อ ทำตามเงินเดือนได้ เงินแค่ห้าบาทมันก็ทำห้า
บาทเนี่ยก็ไปกันแล้วแหละ โอ้ยใช้ได้แล้ว พอ ใช้ได้ไหมล่ะ โอ้ยอาจารย์ขั้นตอนการ
ต้องเตรียมอะไรบ้างคะ อะ อีกอย่างหนึ่งอะไรนะคะอาจารย์ ก็นี่แหละบล็อกดินแล้ว ก็ดิน ก็คือ

เด็กๆ เด็กๆมามาช่วยกันหน่อยเดี๋ยวเราจะสร้าง

อาจารย์ทีนี้ตอนนี้เราได้สามก้อนแล้ว
ตรงนี้ที่อาจารย์บอกว่าให้เว้นไว้หนึ่งเซนเนี่ยเว้นไว้ทำไมนะคะ
เพื่อที่จะเอาน้ำดินเนี่ยใส่เข้าไปดินมัน จะได้เหมือนกาวติดกันหมด อ๋อ
กัน

ว้าว

และทีนี้หลังจากที่เราก่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต้องทำอะไรคะอาจารย์

ช้มือกับน้ำแล้วก็เลน

อาจารย์
หนูทำบ้านเนี่ยชดใช้เจ้ามดแล้ว
ยังต้องกลับไปชดใช้เจ้ามดอยู่อีกไหมเนี่ย

เหมือนไปปั้นมดค่ะ
มาแล้วตอนนี้ได้เวลาชดใช้กรรม
ฐานปฏิบัติการนี้คือฐานปฏิบัติการ

อาจารย์หนูติดหนี้มดอยู่อะ

อน เธอพี่พีไม่มี
หลังจากที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ดินทำบ้านได้ด้วย
แล้วก็ทำของใช้ในบ้านแบบนี้ได้ด้วย
แต่ว่าอยู่ชุมชนเนี้ยไม่ได้มีแค่นี้หรอกค่ะ
ยังมีทรัพยากรธรรมชาติอื่น
ที่เอามาสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีก
เทปหน้าห้ามพลา
ถูกกับข้อไป

ว้ายคุณลุงคุณลุงเป็นอะไรคะเนี่ย?

บ้านเนี่ยไม่ทำทำไม่ยากหรอกใช้ดิน

แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทำบ้านเสร็จแล้ว

ชุมชนบ้านดินมดแดงจังหวัดลบบุรี
เดี๋ยวรอชุมชนต้องแชร์กันต่อพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนช่วงหน้าอยากให้คุณผู้ชมตั้งหน้าตั้งตารอ

เป็นคุณยายท่านหนึ่ง จะเป็นใครเดี๋ยวกลับมา
ต่อแบบชัดๆในคู่กัด สะบัด ข่าว คู่กัดสะบัด ข่าว กลับมาสนุกสนานกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะคุณจูด้งก็แปลงร่างกลับ มาหล่อเหลา ครับ อืม
เดิมส่วนพี่ดา ฮะอะฮะเอ้า ไปไหนอะ หายอีกแล้ว พวกคุณนี่สลับกันมาสลับกันไปจริงๆดิฉันเดาใจไม่ถูกเอ๊ะ หรือว่าพี่ดาวจะไปตามหาคุณยายไง ฮะ
คุณยายท่านหนึ่งเนาะ ใช่คุณยายจะมาเล่าข่าว
ดังนั้นแล้วนะ เราตามไปพบกับยายดาวข่าวอีหยังกันเลยในช่วงนี้ยายดาว ข่าว อีหยัง ไอ้ดาว ข่าว อีหยัง โอ้ยม่วนคักได้ยินเสียงพิณละมือมันไปเองโล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ยายดาวข้าวอีหยัง
พ้อกันเด้อสู่อาทิตย์เลย สิมาเว้าข่าวม่วนกันข่าวภาพไปรอข่าวแปลกข่าวอีหยังเอามาเว้านั่นล่ะจักเป็นข่าวอีหยังนั่นล่ะ
แต่ว่ามื้อนี้นี่มันเป็นวันหยุดแม่นบ่ก็เลยอยากให้ซุมสู
ซุ่มสูหมายถึงคุณคุณผู้ชมเนี่ยไปเลาะเนี่ย
อย่าหาแต่นอนอยู่เฮือนอย่าไม่ขี้ข้านอย่าเฮ็ดขี้ข้าน
แต่มันบ่คือได้ไปเลาะแหน่พาไปตลาดไทยลาวพุ่นว่า
ตลาดไทยลาวมันหยังน้อจังเอิ้นจังซั่น
ตลาดไทยลาวก็คือว่าเขาตั้งอยู่ท่าอุเทน นครพนม
อันให้คนไทยมีตลาดเอาของมาขาย คนลาวก็เอาของมาขาย
ของป่า บ่ได้มาดูดูได้สูนี่ไข่มดแดง ไข่มดแดง
โอ้ยเฮ็ดละคิดอยากเอ้ยอยากเฮ็ดกับข้าวเลยไข่มดแดง
มันมีหลายบ่แม่นแต่ไข่มดแดงนี่ อันนี้อันนี้
ฮวงเพิงฮวงเพิงเขาเอามาปิ้งอันโห้ยเกลือแล้วเอามาปิ้ง
ยไผเคยกินอะส่งไลน์มาบอกเนี่ย
บ่ได้กินโดนละยายนี่บ่แม่นแต่ซ้ำนั่นเด้อันมีกบมีเขียดอัน
นั่นมันไม่มีขายแล้วมันตลาดตลาดท่าอุเทน
จังหวัดนครพนมเท่านั้น โอ้มันหนังน่ะคือหลายแท้ ของนี่
คันอันคนลาวนี่ขายอยู่ฝั่งลาวเลียบน้ำโขง
คันของคนไทยก็อยู่เลียบน้ำโขงคือกันก็อยู่หั่นล่ะ
เขาเจ้าบอกว่าคันอยากไปนะไปแต่เช้าแหน่เด้อเปิดแต่หกโมงกว่าๆพุ่น
ไปแล้วซื้อของกินห่วงพึ่งปิงปิ้งนะแล้วก็อันอันอันม่องน้ำโขง
คือกันเด้หาแม่เอิญดาวก็ได้ไผสิไปตลาดไปเอา
โลด แต่ว่ายายเนี่ย อนุญาตขออนุญาตก๊อปปี้
วิถีชีวิตคนคอนบุรี เมืองโคราช
แล้วว่าอันอันเราสาป่า เราไปหาไข่มดแดง
เราไปหาผักหวานมาเฮ็ดกับข้าว
กับข้าวชื่อว่าอันหลามป่าใส่ผักหวานกับไข่มดแดงนี่เนี่ย
แล้วไปอันหาไข่มดแดงนั่นนี่เอาเอาถุงถุงปุ๋ยเนี่ยไปแย่แย่แย่
ให้ไข่มันลงมาด้านนบาด
ม่วนคือหยังเดียวได้ไข่เสร็จแล้ว
เขาจะว่าอันวิธีแกงเนี่ยเอาใส่อันไม้ไผ่
เอาบ่ได้ใส่หม้อติบ่ใส่ไม้ไผ่แล้ว
หลามเนี่ยต้องใช้เวลาได้ปีนไปปีนมาอย่าสิหาฟ้าวมันบ่แซ่บ
ตอนนี้ คิดว่าเห็นจังซี่แล้ว อยากไปหาไข่มดแดง
มันท้าทายอยากอยากให้มดแดงกัดเนี่ย มันจะม่วนเนาะสูเนาะ
เออยายไปหาไข่มดแดงก่อนเด้อ
อย่าลืมเด้อยายดาวข่าวอีหยังมาเจอกันอีกเด้อมื้ออื่นเด้อ
ไปแล้ว บักหลา บักหลา
เออเอาไม้สาวกับอันคู่ถังให้ยายเนี่ยยายสิไปหาไข่มดแด
เออ เออสิไปแหย่แต่แหย่ไข่มดแดงจังซี่ล่ะ
เออเอามา เอออยู่หลังเฮือนนั่น
เป็นหยังสิว่าหาเอาบ่พ่อ

เออแต่ข่าวอีกอย่างก็สนุกดี
ใช่ฮะ อยาก รู้มากเลยยายแกห่อลิ้นยังไง นะคะโอ้ โห

ใช่ ฮะ แล้วเดี๋ยวเรา มาติดตามยายดาวต่อวันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่แต่หนุ่มคนนี้คุณผู้ชมต้องดูเลย
เพราะอะไรเขาไปขี่นกกระจอกซึ้ง

เอ้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆ

คู่กัดสะบัดข่าว ช่วงสุดท้ายของคู่กัดสะบัดข่าววันนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปเขี่ยอะไรแปลกๆกันหน่อย

อุ้ย ไม่เคยค่ะ เคยขี่เขาไหม โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะเขามีความเร็วมาก
แต่น้องผู้ชายคนนี้เขาบอกขอลองขี่หน่อยสักเทจ้า
นี่เขาบอกว่าผมมาเที่ยวเวียดนามผมขอลองนกกระจอกเทศหน่อย
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บผม เปิดไปแล้ว โอ้ เออ เฮ้ย
สุดท้ายไม่รอดค่ะคุณขาห้อยเลย
น้องเขาบอกขอลองอีกทีได้ไหมล่ะพี่นกกระจอกเทศเนี่ย
ลองอีกรอบ ได้แล้วนี่ อ๋อรอบนี้ได้

นกกระจอกเทศเขาบอกเป็นยังไงครับผม
ผลงานผมสุดยอดไปเลยนะคะ
นกกระจอกเทศแล้วก็โอ๊ยเจ็บหลังจังเลย
เออ เออมันก็มีแบบนี้เหมือนกันแล้วกันเนาะ